คุณผู้ชมพาไปดูภาพปฏิบัติการจับกลุ่มนักพนันเขาหน่อย
มีบ่อนบ่อนหนึ่งแอบไปเปิดโจ่งแจ้ง
แต่มันโจ่งแจ้งสำหรับคนที่เขารู้
แต่คนไม่รู้เนี่ยจะไม่เห็นเลยว่ามันคือบ่อน

คือเขาเรียกว่าทาวน์เฮาส์เป็นห้องแถวติดกันชั้นเดียว
เดินผ่านผ่านไม่ทราบว่านี่คือทางเข้าบ่อน
แต่พอเข้าไปโอ้โหอลังการมากหรูหรา

ไปดูภาพปฏิบัติการตอนบุกเข้าไปพอดีเลยครับ
แล้วก็เป็นชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครอง

คุณผู้ชมดูอีกแป๊บเดียวเขาจะวิ่งไปตามทาง
อันนี้คือหลังบ้านเป็นซอกทางเดินไป
คือคนที่ไม่ได้ไปเล่นไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไร

บ้านธรรมดาเนี่ยบ้านติดติดกันไปไล่ไปไล่ไป
แล้ววิ่งไปสุดทางมันจะไปเจอสิ่งที่เราคาดไม่ถึง
ขอภาพข้างในบ่อนเลยคุณผู้ชมนี่
โอ้โห เหมือนหอประชุมไหม

ที่เดียวกันมันอยู่หลังไอ้บ้านเหล่านั้นแหละ

มีองค์มีแอร์คนอยู่เต็มไปหมดเลยคุณผู้ชม
อุปกรณ์และห้องและโต๊ะทุกอย่างพร้อมมาก
แล้วดูใหม่ด้วยนะดูใหม่ดูหรูไปหมดเลย

ตำรวจเขาสืบทราบว่ามันมีบ่อนขนาดใหญ่
นะฮะแล้วก็สร้างอยู่ในพื้นที่อาศัยของประชาชน

บ้านคนบังหน้าเอาไว้แล้วแบ่งเป็นพื้นที่ให้เล่นการพนันเป็นสัตว์เป็นส่วนทีเดียวเป็นบ่อนเลยแหละนะ
แล้วก็บุกเข้าไปแบบนี้ส่วนที่กำลังกันเข้าไปบุกจับนักพนันได้ทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบคนนะ
เป็นนักพนันหนึ่งร้อยสิบแปดคนเป็นเจ้ามือสิบสองคนแล้วก็มีอุปกรณ์การเล่นทั้งไพ่เสือมังกรสล็อตแมชชีนชิปแทนเงินมูลค่าหลายล้านบาท
เงินสดสดอีกเจ็ดแสนสมุดบัญชีมีเงินหมุนเวียนไม่ต่ำกว่าวันละสิบสองล้านบาทโอ้โหโอ้โหเยอะมาก
จากนั้นเนี่ยก็นำผู้ต้องหาทั้งหมดออกมาซะไปบันทึกการจับกลุ่มที่อำเภอ
นะฮะพร้อมกับดำเนินคดีข้อหามร่วมกันลักลอบจัดให้มีการเล่นการพนันโดยผิดกฎหมาย
ฝ่าฝืนข้อกำหนด จำได้ไหมเรามีพรกฉุกเฉินอยู่ ห้ามรวมกลุ่มกันนะฮะ ใช่
พรกรฉุกเฉินอันนี้ก็ผิดอีกนะส่งพนักงานสอบสวนสพมาพตะพุธ
ดำเนินคดีกันต่อไป ผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการบังคับใช้กฎหมาย
พนักงานฝ่ายปกครองนายลนลงทิพย์สิริบอกว่าบ่อนเนี้ยเขาชื่อว่าบ่อนพนันอาเจ
เป็นบ่อนพนันขนาดใหญ่ตั้งอยู่ใจกลางชุมชนเปิดให้กับนักพนันที่รู้กันเนี่ยเล่นกันอย่างโจ่งแจ้ง
มีบริการรถตู้รับส่งด้วย จากพัทยามาที่บ่อน
ใครจะไปไปเจอกันพัทยาเดี๋ยวขับไปส่งเจ้าของบ่อนเป็นเครือข่ายเดียวกันกับบ่อนที่เคยเปิดในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี
ซึ่งถูกนายสมคิดเชื้อคงสสอุบลนำไปอภิปรายในสภาจนต้องปิดตัวลงไปนะฮะและบ่อนนี้ก็ถูกทลายได้ในที่สุดนั่นเองนะครับ